เอาล่ะค่ะตอนนี้เราก็ได้ตามคุณน็อตบุกมาถึงหน้าเตาแล้วล่ะ

มาแล้วขอดูน้ำซุปหน่อยครับซุปเนี่ยค่ะ
เลยจ้า ตอนนี้จะไม่ค่อยเริ่มใสแล้วค่ะจะหมดแล้ว
โอ้อันนี้เทเทใส่ถ้วยเลยใส่ถ้วยเลยนี่น้ำซุปใสใสวันนี้ใส่อะไรบ้างเนี่ย
ใส่กระดูกค่ะ กระดูกหมูแล้วก็จะมีขาตั้งกระดูกอะไร
มีขาตั้งอีกใช่ไหมแล้วเราใส่เครื่องอะไรไปในนี้บ้าง
เครื่องก็มีเกลือกระดูกหมูน้ำตาล
น้ำตาล แค่นี้ อันนี้เราก็ต้มไปเรื่อยๆนานไหมกี่ชั่วโมงกว่าจะใช้ได้จ้ะ จ้ะ ก็
ต้มทั้งวันเลยแต่ถ้าถ้าเดือดแล้วก็ใช้ได้
ในส่วนของน้ำซุปสูตรยายหลวยนะคะเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวธรรมดาธรรมดา
ที่ใช้กระดูกหมูล้วนค่ะปรุงรสด้วยเกลือน้ำตาลเล็กน้อย
แต่ที่พิเศษก็คือใช้เตาถ่านในการเคี่ยวน้ำซุป
จึงทำให้ตัวของน้ำซุปมีความหอมหวานกลมของกระดูกหมูแท้
และทำให้น้ำซุปเนี่ยมีความร้อนตลอดทั้งวันอีกด้วย

อันนี้ก็มีหมูมีลูกชิ้นปลาลูกชิ้นปลาปลาแท่งแล้วก็มีเลือด

คือหมูนี่ก็ต้มธรรมดาจ้ะคือต้มไปด้วยเลยกับน้ำซุป

เคล็ดลับความหวานความหอมก็มากระดูกกับเนื้อหมูตัวนี้นี่เอง

บะหมี่อ่าเอาอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่เลย

เนี่ยชามหนึ่งก็ประมาณนี้ค่ะ
แค่นี้เลย ถ้าใส่มากกว่านี้จะเป็นยังไง ถ้าใส่น้อยกว่านี้ล่ะ จ้ะ มันก็ดำ
น้อยกว่านี้ก็ จะเอ่อจะไม่ดำ มันก็จะไม่ดำ

อันนี้คือสูตรมาแค่นี้ จ้ะ สูตรมาแค่นี้ต้องใส่แค่นี้เลย ไอ้

ก็ช่วยสิมีเค็มมีหวานเพิ่มมาอีกหน่อย
อย่าใส่เยอะให้ใส่ประมาณนี้ครับ

ป้าน้อยต้องทำเองแล้วก๋วยเตี๋ยว ถ้าคนอื่นทำมันจะเปลี่ยนเพราะไม่
ว่ามือหนักมือเบายังไงใช่ไหมต้องน้ำมือเราเท่านั้น
เอาอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือนี่เลยกากหมู จ้ะ อันนี้ทำเอง จ้ะ

เริ่มแรกเลยหั่นก็เทลงไปเลยเจียวจนได้ระดับแค่นี้

ก็เจียวเจียวได้พอระดับเนี้ย
นอกจากเมนูน้ำใสใส่ซีอิ๊วดำที่เป็นทีเด็ดของร้านแล้วนะคะ
ยังมีอีกอย่างที่เด็ดไม่แพ้กันนั่นก็คือกากหมู
เป็นกากหมูที่ยายหลุยเนี่ยทำขึ้นเองสำหรับใส่ในก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ที่สำคัญกว่านั้นยายหลวยเขามีเทคนิคในการเจียว
และวิธีการทำแตกต่างจากที่อื่นอีกด้วย
โดยจะเลือกใช้หนังหมูที่ติดกับมันเล็กน้อย
เพื่อไม่ให้เลี่ยนจนเกินไปวันละสิบห้ากิโลกรัม
เทคนิคและวิธีการทำจะแบ่งทอดเป็นสองรอบค่ะ
คือรอบแรกเนี่ยจะเป็นการทอดเอาน้ำมันในหนังหมูออก
ด้วยไฟอ่อนหลังจากนั้นนะคะก็ปิดไฟ
พักไว้ให้เย็นก่อนจะเร่งไฟให้แรง
เพื่อให้กากหมูมีความฟูกรอบ
สุดท้ายนำกากหมูที่ฟูได้ที่มาคลุกเคล้ากับซีอิ๊วให้ทั่ว

จึงทำให้กากหมูมีความอร่อยไม่แข็งจนเกินไป
และเมื่อทานกับก๋วยเตี๋ยวยิ่งเข้ากันเข้ากันอีกด้วย
ก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณเอาเป็นเส้นเล็กน้ำใสใส่ซีอิ๊วหนึ่งที่
นะจ๊ะอ่าเดี๋ยวไปรอนะ จ้ะ

จ้ะจะสีเข้มขึ้นมาหน่อย
อืม หอมไอ้เนี้ยเนอะ หอมตัวนี้ จ้ะ แคบหมูจ้ะ
หมูแล้วก็น้ำซุปก็หวานจ้ะ จ้ะ
เส้นนุ่มไหม อืม นุ่มเลยอะรสชาติกลมกล่อมเลยอะ
แม่ถามถึงประวัติของแม่ดีกว่า มาดูแลร้านนี้ได้กี่ปีแล้ว
สามสิบ เกือบ เกือบจะสามสิบแล้ว สามสิบ ปีแล้วเหรอ เรามีความสัมพันธ์กับ
ยายหลวยเขายังไง เป็นหลานสะพ้ายแสดงว่าหลานของยายหลวยแต่งงานกับคุณแม่ เป็นหลานสะพ้ายจ้ะ
จ้ะแล้วเราก็มาดูแลร้านต่อมันยากนะกว่าที่จะมาสืบทอด
เขาเรียกว่าฝีมือของคุณยายหลวยเขาได้นะ ก็เริ่มแรกเลยก็มาช่วยคุณยายก่อน
อืมมาช่วยเขาช่วยทำนู่นทำนี่อะเป็นลูกมือจ้ะแล้วต่อมาก็ให้หลานขายเลย
ฝึกอยู่นานไหมกว่าจะผ่าน ก็ไม่นานค่ะก็ทำสูตรเขามาเลย
ฝึกอยู่กี่ปี ไม่ถึงปี ไม่ถึงปี จ้ะพอมาช่วยก็ก็ทำได้เลย
แต่ติดตัวยายหลวยเข้ามาตลอดอะคือยายหลวยทำอะไรเราก็เป็นลูกคู่
ทำด้วยตลอดเลยก็เหมือนก็ได้ฝึกวิชาไปในตัวได้หลายหลายเดือน
หลวยก็วางใจปล่อยให้คุณแม่ดูแลมาตลอดเลย
สามสิบกว่าปีแล้วรู้สึกไงบ้างที่เขาให้ความไว้วางใจเรา
ก็ดีอะ อืมพอมาขายก็ดี ตอนเราขายคุณยายขายใครขายดีกว่ากันนะ
ก็ช่วงนั้นคนจะรู้จักน้อยมากก็ไม่มากเท่าที่ปัจจุบัน
ช่วงที่คุณยายเขาขาย ก็เริ่มเริ่มมีมาเรื่อยเรื่อยจ้ะ
แม่น้อยมาขายขายดีกว่า คนรู้จักมากกว่า จ้ะ จ้ะ
อะไรที่ทำให้คิดว่าเราเป็นเสน่ห์ดึงดูดใจลูกค้าเข้ามา
มันหลายอย่างอัธยาศัยแล้วก็อีกอย่างก็ติดใจที่ว่าน้ำก๋วยเตี๋ยว
น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวของคุณยายอะแหละ อ่ารสชาติมันกลมกล่อมดีอยู่แล้ว
คือหนึ่งอาหารอร่อยอยู่แล้วสองเรามาดูแลลูกค้าดี

เขาก็มาบ่อยแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยไม่แพงนี่ชามเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ถ้าปกติอย่างนี้สามสิบจ้ะ จ้ะ สามสิบบาทให้เครื่องเยอะอย่างนี้เลยเหรอ เหรอ
คือว่านี่แหละปัจจุบันเลยขายอยู่ราคานี้ ราคานี้
ถ้าเป็นชามเล็กก็ยี่สิบห้า ชามเล็กก็มียี่สิบห้า
ถ้าพิเศษก็สามสิบ ราคาไม่ได้แพงเลย จ้ะ จ้ะ
นอกจากเมนูก๋วยเตี๋ยวทางร้านมีเมนูอะไรอีก มีข้าวจ้ะ อ่า

แล้วเดินทางมานี่เดินทางมายังไง
หลังโรงเรียนปกนระหว่าง

ร้านนี้อยู่หลังโรงเรียนปาจินกรยานี
มาประจินก็มากินก๋วยเตี๋ยวน้ำใส

ก็เชิญมาที่หลังโรงเรียนปาจินกรยานี
มาปลาจีนถามคนแถวนี้เขารู้จักมาร้านป้า

หยุด จ้ะ ค่ะ นะ โอเควันนี้ขอบคุณมากครับป้าน้อยครับผมครับ

แต่ขอพักเบรกไปเข้าครัวทำเมนูเส้นแบบง่าย
ในช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องกันก่อนค่ะ
ช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่อง สนับสนุนโดยนมข้นจืดคาเนชั่น
เข้าสู่ช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องนะครับ

วันนี้จะทำเมนูที่แบบเป็นแบบอะไรที่มันมีขั้นตอนน้อยนิดนึง

วันนี้เราจะทำสลัดจากเส้นฟูซิลี่ในเมนูที่ชื่อว่า

เอาละครับตอนนี้นะครับวัตถุดิบของเราก็พร้อมแล้วครับเชฟครับ

ก็ต้องรบกวนพี่ทำเส้นให้ผมเหมือนเดิม
ระหว่างนี้ผมจะเตรียมกุ้งให้พี่เดี๋ยววันนี้ผมจะให้พี่ชุบกุ้ง

เดี๋ยวเราจะคลุกพาสต้าในนี้ครับเราก็จะทำน้ำสลัดในนี้เลย
ส่วนผสมก็คือ มายองเนส มายองเนสครับ น้ำส้มสายชูข้าว

พริกไทยเกลือนิดหน่อยนะครับ
แล้วก็นมข้นจืดคาร์เนชั่นครับ
ถ้าพูดถึงวัตถุดิบประจำครัวก็ต้องนี่ครับ
นมข้นจืดคาเนชั่น
ที่ใช้นมคุณภาพดีจากนิวซีแลนด์

เพิ่มรสชาติอาหารให้เข้มข้นหอมมันอร่อยล้ำไม่ซ้ำใครเลยล่ะครับ

มีขนาดใหม่กระป๋องเล็กสำหรับครอบครัวเล็ก
สะดวกยิ่งขึ้นเพราะเป็นฝาพร้อมเปิดใช้ได้เลยครับ
ใช่แล้วครับเดี๋ยวพี่น็อตนะครับใส่ลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ
พอคนให้เข้ากันแล้วเนี่ยเราก็จะได้เนื้อครีมที่เนียน

เราก็พักไว้ก่อนเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาทอดกุ้งกันครับ
เริ่มอย่างนี้ครับตอนแรกเราก็จะใส่แป้งอเนกประสงค์ก่อนชุบไปนะครับ
แล้วก็ไปที่ไข่ฮะ
เสด็จนิดนึงแล้วก็ลงมาทางนี้เลยครับแพนโกะ
เอาละฮะตอนนี้นะฮะน้ำมันก็ร้อนแล้ว

เราก็เตรียมจะทอดกุ้งกันได้เลยนะครับผม
แล้วตอนนี้ก็จะใส่มะเขือเทศลงไปด้วยนะครับ
ถั่วลันเตาครับ ต้นหอมเล็กน้อย

แล้วก็ใส่เชดดาร์ชีสลงไปสักนิดนะครับ

เส้นนุ่มกับเบคอนกรอบเข้ากับครีมสลัด
เนื้อนวลเนียนมากเลยครับผม
จริงนะครับพี่รสชาติอร่อยกลมกล่อม

ได้เลยคุณผู้ชมทำตามที่บ้านได้เลยนะครับผม

มาเราแบ่งกันนะเราจะไม่ทะเลาะกันไม่